มาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่ทำให้สาวหลายคนหัวใจสลายรวมถึงดิฉันด้วยนะคะ
สำหรับข่าวพิธีฉลองมงคลสมรสของตู่พบทรและแฟนสาวนุชนุชนันนะคะ
เพิ่งจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกค่ะ

เรารู้แล้วล่ะว่าในชีวิตเรา
เขาเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขทำให้เราหัวเราะได้
เหมือนเราได้เข้ามาอยู่ในชีวิตเขา
เขามาอยู่ในชีวิตเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

จนคือหนูคิดว่าต่อไปในอนาคตอะไรอย่างนี้

มีอุปสรรคอะไรก็ช่วยกันฝ่าฟันทุกอย่างมา

หลังจากนักร้องหนุ่มขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ตู่พบทร
ประกาศแต่งงานกับพีอาสาวสวยนุษนุชนัน

ก็ทำเอาสาวอกหักไปข้อนประเทศค่ะ
ล่าสุดคู่รักข้าวใหม่ปลามันก็ได้เลิกดี
ฉลองพิธีมงคลสมรสสุดโรแมนติกที่โพทาลัยเลเชอร์พาร์ค
โดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ควงคู่มาเผยความรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย
เพราะงานในวันนี้มีหลายขั้นตอนมีพิธีแลกแหวนและกล่าวคำมั่นสัญญาต่อกัน
นอกจากนี้นักร้องหนุ่มก็ได้อัปเดตหลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกับภรรยาสาวมา แปด เดือน
ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากทำให้โตขึ้น
รู้จักเรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่าง
และทั้งคู่ก็วางแพลนเตรียมย้ายไปใช้ชีวิตคู่ที่บ้านใหม่ราคา แปด หลัก ย่านอ่อนนุชช่วงต้นปีหน้า
และอาจจะควงคู่ไปฮันนิมูลที่ฮาไวน์สหรัฐอเมริกากลางปีหน้า
ส่วนเรื่องทายาทก็เล็งไว้ไม่เกินสองปีเพราะทั้งคู่อยากใช้เวลาร่วมกันก่อนค่ะ
ไม่ได้ตัดสินใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องของศาสนา
แต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นพิธีที่มันศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ ผมว่ามันโรแมนติกดีอะครับ
เป็นสิ่งที่ผมแล้วก็นุษย์อยากได้ก็คือการที่จะได้มายืนตรงหน้ากัน
แล้วก็บอกว่าสัญญาว่าจะรักและจะดูแลกันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้
ผมว่ามัน มันน่ารักดีฮันนีมูนตอนแรกก็วางไว้ว่าจะไปมกรานะครับ
ก็ยังไม่มีเวลาไปแต่นุษย์น่ารักนุษย์เป็นคนที่เข้าใจมาก
ว่างานเราเป็นยังไงลูกอาจจะรอสักพักนึง
เพราะว่าถ้ามีเลยคงไม่ได้ไปเที่ยวไหนแน่นอน
อยากได้ผู้หญิงคือคือรู้สึกว่าผู้หญิงจะขี้อ้อน
คือคงได้ความขี้อ้อนของทั้งคู่อะค่ะ
เวลาเขาอ้อนพ่อน่ารัก
พ่อจะได้อยู่กับบ้าน

แล้วหนูก็ประทับใจว่าพี่ตู่เป็นคนน่ารัก
คือตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังน่ารัก
ชีวิตผมก็ดีขึ้นเวลามีเขาอยู่
รู้สึกว่าเขาทำให้เรามีความสุข
ว่าแค่นั้นมันก็น่าจะพอ